มาดูเรื่องของการช่วยเหลือสุนัขกันบ้างนะครับ
หัวของสุนัขตัวนี้เขาไปติดอยู่ในกระป๋อง

เจ้าหน้าที่เข้าไปใช้เวลาในการช่วยเขาออกมาจากกระป๋องได้

สุนัขบอกโอ้โหฉันติดอยู่ตั้งสี่วันแน่
รู้งี้ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยตั้งแต่นานแล้วนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
นำอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่ง
หลังชาวบ้านแจ้งว่าหัวสุนัขตัวนี้ติดอยู่ในกระป๋องขนมนานมาถึงสี่วันแล้วนะครับ
เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินหาสุนัขประมาณ ห้า นาที
ก่อนจะพบสุนัขเพศเมียสีขาวนอนหลบอยู่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่ง
และมีกระป๋องพลาสติกติดอยู่ที่หัวตัวนี้แหละครับ
เจ้าหน้าที่ใช้บ่วงเชือกคล้องคอสุนัขจับไว้ก่อนนะครับ
ก่อนจะใช้ครีมค่อยตัดกระป๋องพลาสติกออก
ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีช่วยเหลือได้นะฮะ
สรุปแล้วก็คือไปเดินตามหาเขาห้านาที
ตัดกระป๋องอีกเนี่ยค่อยตัดกันไปอีกห้านาทีรวมสิบนาทีนะครับ
สอบถามชาวบ้านทราบว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขจรจัดไม่มีเจ้าของ
แต่น่าจะเพราะความหิวจึงเอาหัวมุดเข้าไปในกระป๋องขนม
แล้วดูคุณอะไรนะช่องมุดเข้าไปเนี่ยเล็กนิดเดียวโอ้โหเขายังมุดเข้าไปได้นะฮะ
ปรากฏสุดท้ายก็ติดเอาหัวออกมาไม่ได้
ชาวบ้านพยายามจะเข้าช่วยแต่ว่าการเข้าไปจับเนี่ยยากนะครับ
จึงโทรเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือดังกล่าวนะ

แล้วมองไม่เห็นนะคุณหัวติดอยู่ในกระป๋องในสี่วัน
จะไปไหนยังไง ไม่ได้ทาน น้ำอาหาร
นี่แหละครับเราถึงบอกว่านอกจากการช่วยเหลือคนในสังคมแล้ว
สัตว์ที่อยู่ในสังคมทุกชีวิตมีคุณค่าเหมือนกันหมดนะฮะ ค่ะ